อย่างสายหวานสายหวานฟังไว้เลย
เพราะว่าเขาชะลอขึ้นภาษีความหวานไปอีกหกเดือนนะครับ
ส่วนเรื่องของโควิดสิบเก้าอย่างที่เรารู้กันดี
ตราการติดเชื้อทั่วโลกก็ลดลงเรื่อย
แล้วก็ล่าสุดมีการจะปรับลดให้เป็นโรคติดต่อ
ที่ต้องเฝ้าระวังทั้งหมดนี้ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกครับโควิด สิบเก้า สถานการณ์การระบาดทั่วโลก

อย่างในประเทศไทยยอดติดเชื้อต่อวันนะคุณผู้ชม
ก็ลดต่ำกว่าพันคนมาหลายวันแล้ว
ล่าสุดราชกิจจานุเบกษาออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ลงนามโดยรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ
ให้ยกเลิกโรคโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตราย

ปีเจ็ดเดือนคุณผู้ชมตั้งแต่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีหกสาม
ลดระดับให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง
เพื่อให้มาตรการทางกฎหมายสอดคล้อง
กับการผ่อนคลายมาตรการต่างในประเทศ
และเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะมีการลดระดับโรคลงไปนะครับ
แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เว้นระยะห่างทางสังคมกันต่อไปนะฮะ

นี่เรื่องนี้สำหรับผู้ประกันตนเองสำคัญนะ
คอรมอมีมติให้ปรับลดเงินสมทบกองทุนประกันสังคม

ตั้งแต่เดือนหน้าครับตุลาคมจนถึงธันวาคม
ลดอัตราเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและฝ่ายผู้ประกันตนตามมาตรา สาม
จากอัตราร้อยละห้าเหลือร้อยละสามครับ
รัฐบาลล่ะสมทบเท่าไหร่รัฐบาลสมทบเท่าเดิมร้อยละ สอง
ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบ
ปรับลดเงินสมทบจากเดิมเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท
เป็นเดือนละ สองร้อยสี่สิบ บาทในระยะเวลา สาม เดือนเหมือนกัน
ทำให้กองทุนประกันสังคมจัดเก็บเงินสมทบลดลง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ
มาตรการครั้งนี้ก็เป็นการบรรเทาภาระนะครับ
ของฝั่งนายจ้างและผู้ประกันตนนั่นเองครับ
เรื่องสุดท้ายที่ต้องรู้ครับคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มหวานอะ
ยังจ่ายเงินซื้อในราคาเดิมไปอีกหกเดือนนะคุณผู้ชม
หลังคอรมอเห็นชอบชะลอการขึ้นอัตราภาษีความหวาน
ตามปริมาณน้ำตาลเฟสสามออกไปอีกหกเดือน
ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าครับ ปี หกหก
เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนในปัจจุบัน
ทำให้ภาคเอกชนไม่ต้องผลักภาระภาษีไปยังผู้บริโภคอย่างพวกเรา
รวมทั้งช่วยอุตสาหกรรมเครื่องดื่มให้มีเวลาปรับตัวในการผลิตสินค้าความหวานครับ
ที่ผ่านมากรมสรรพสามิตจัดเก็บภาษีความหวาน
ตามปริมาณน้ำตาลในสินค้าเครื่องดื่มตั้งแต่ปี หกสิบ
เพื่อให้เอกชนปรับสูตรลดปริมาณน้ำตาล
หวังจะส่งเสริมสุขภาพของผู้บริโภคอย่างที่เราเห็นนะคุณผู้ชมฮะ
หลายสินค้านะมีการทำสูตรแบบหวานน้อยบ้างไร้น้ำตาลบ้าง
โดยกำหนดโครงสร้างเก็บภาษีแบบขั้นบันได
แต่ก็ได้เลื่อนเฟสสามมาแล้วหนึ่งครั้ง
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาครับ